รวมถึงแสดงความคิดความเห็นต่อข่าวสารมาก็ได้
เรื่องของวินรถจักรยานยนต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใครเป็นคนกรุงมีความจำเป็นต้องใช้วินรถจักรยานยนต์
เห็นความจำเป็นอย่างไรส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อย
แต่ใครอยากให้จัดระเบียบเรื่องของวินรถจักรยานยนต์

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วินอุดมศุกร์ตีกัน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่า
รับไม่ได้และให้หน่วยงานเข้าไปแก้ไขโดยเร็ว
เรื่องของข้อกฎหมายจะมีการเพิ่มบทลงโทษไหม
รวมถึงสวยอิทธิพลสวยมหาศาลในวินรถจักรยานยนต์นะฮะ
เราแก้ไขกันมานานโขแล้วนะคุณเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับใช่
ตอนนี้จะแก้ไขกันอย่างไรได้อีกนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้เลยจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ขอเอาเรื่องที่คุณสืบสกุล พูดมาขยายผลอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อเช้านี้มาเห็นหัวข่าวนี้ครับ
ผบตร สั่งสอบบัญชีส่วยวิน เด้งรองผู้กำกับจราจรเข้ากรุ
อันนี้ก็น่าสนใจมากเพราะว่า เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าผบตรสั่งสอบบัญชีสวยวิน
รายละเอียดเนี่ย ท่านบอกว่าในส่วนของตำรวจ
ได้สั่งการให้ติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุให้ได้

แล้วก็บอกขณะนี้ ที่มีการอ้างกันว่ามีการส่งสวย
ให้บุคคลมีสี หรือผู้มีอิทธิพลนั้น
จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ใครมีอิทธิพลก็มีอยู่มีอยู่ในบัญชีเฝ้าระวังอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาสงบมาตลอดเพราะมีการปฏิรูปและจัดระเบียบ
อีกคนนึงคือรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
คุณจันทิราบุรุษพัฒน์
ท่านบอกว่ากรมมีแนวคิดที่จะทำระบบให้ประชาชน
เข้ามามีส่วนร่วม ตรวจสอบ ผู้ประกอบอาชีพ
จักรยานยนต์รับจ้าง โดยกระทำระบบ โดยทำระบบ
คิว อาร์ Code ติดเสื้อวิน
เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถสแกนตรวจสอบ
และทราบข้อมูลว่า ผู้ขับรถกับหมายเลขเสื้อ
ที่รับอนุญาตตรงตามที่ภาครัฐจัดระเบียบไหม
ถ้าพบว่าข้อมูลไม่ตรงกันผู้ใช้บริการสามารถ
ร้องเรียนมาที่หมายเลขสายด่วน
ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบได้
คือปัญหาเรื่องสวยวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เอาเป็นว่าระหว่างสิ่งที่ตำรวจหรือทางการแถลง
กับสิ่งที่ชาวบ้านเชื่อและชาวบ้านคิดเนี่ย

กี่หนกี่หนเนี่ยสิ่งที่ตำรวจและทางการแถลงคือ
บอกว่าขณะนี้ ไม่มีการเรียกเก็บสวย วินมอเตอร์ไซค์แล้ว

มีการจัดระเบียบโดยเฉพาะช่วงที่คอสชกลับมาเนี่ย
ใครจะมาสมัคร ขี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องจ่ายเงิน
ไอ้ที่ว่าเสื้อซื้อกันเป็นแสนแสนเนี่ย
เสื้อวินเนี่ยจนกระทั่งเขาไปล้อกันว่า เสื้ออะไรเอ่ยแพงที่สุดในโลก

ไม่แพงได้ไงตัวหนึ่งสามแสนสี่แสน
แต่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีแล้ว
แต่ชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งใน วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขายังยังพูดกันว่ายังมีอยู่
ฉะนั้นสิ่งที่พลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ท่านบอกว่าต้องหาข้อมูลในเชิงลึก

แต่ผู้บังคับมันใต้บังคับบัญชาว่า

ไม่มีการเรียกเก็บสวยแล้ว
ฉะนั้น เราจึงเชื่อกันว่า
ปัญหาต่างที่มันหมักหมมและแก้ไขไม่ได้

ก็เพราะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง
ไปเก็บเงินเสื้อแพงแล้วมีการต้องจ่ายรายเดือน
มันก็เลยมีผลทำให้ต้นทุน ของวินมอเตอร์ไซค์แพงขึ้น
เวลาเขาจะไปกว่าจะได้เสื้อวินมาเนี่ย

แล้วถ้าเก็บ ค่าโดยสารถูกโดยมีความเป็นธรรม
แล้วจะเอาเงินที่ไหนขยักไว้ไปจ่าย

ต้องบวกเข้าไปในราคาค่าโดยสาร
ราคาค่าโดยสารวินมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้แพงครับ
นั่งไปแป๊บเนี่ยเป็นร้อย
ยิ่งไปนอกเส้นทางหน่อยสองร้อย สามร้อย

ถ้าเขาไม่ต้องจ่ายสวยไม่ต้องจ่ายค่าเสื้อ
ไม่จำเป็นต้องคิดแพงขนาดนี้

ข้อมูลที่กอทมให้มาก็น่าสนใจ
เขาบอกว่าในห้าสิบเขตกอทม.
จะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ ห้าพันสี่ร้อย วิน

นี่ตัวเลขนี้ยังไม่นับวินเถื่อน
เถื่อนคือวินที่ยังไม่ถูกต้องเป็นทางการ
วินที่ ไม่มีพื้นที่ก็เลย

แล้วก็เป็นเรื่องแล้วก็ตีกันแล้วก็ยิงกันอย่างที่ซอยอุดมศุกร์นะครับ
วินเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย มีผู้ขับขี่จดทะเบียนที่ไปจดทะเบียนแล้วเท่าไหร่รู้ไหมครับ

มอเตอร์ไซค์นี่แหละ หนึ่งแสนสองหมื่นคนนี่เป็นตัวเลขเก่านะ

แล้วที่เรียกเก็บค่าโดยสารแพงจนชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน
เนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากวินเถื่อนพวกนี้ วินเถื่อนพวกนี้เก็บ
พง ผลตำรวจโทสุทธิพงศ์ท่านบอกว่า หากประชาชนได้รับความ

จากมอเตอร์ไซค์วินที่เอาเปรียบหรือสงสัยว่าจะพวก วิน
เถื่อนเนี่ย ให้แจ้งข้อมูลที่เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสอนอท้องที่ หรือ
นี่เป็นศูนย์ร้องเรียนของกอทมเขา หรือหนึ่งห้าแปดสี่อัน
นี่เป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกรมการขนส่งทางบก
คำถามของ ชาวบ้านที่เขาถามทันทีก็คือว่าร้องเรียนแล้ว
เกิดมักเกิดผลอะไรขึ้นไหมครับ ร้องเรียนแล้วได้ประโยชน์อะไร
ขึ้นมามั่งไหมครับ ร้องเรียนแล้วทำให้ อัตราค่าโดยสารถูก
ลงมาไหมครับ ฉะนั้น เรื่องนี้ มันจึงอยู่ที่ว่า ถ้าการแก้ปัญหา
การรับสวย ยังไม่หมด แล้วมีการรูปหน้าปาดจมูกกันอยู่ อย่าง
นี้เนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอก จะไปโทษ ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ไม่
ได้เพราะตำรวจชั้นผู้น้อยบอกว่า เก็บแล้วก็รวมรวมส่งไป
ข้างบน ข้างบนก็รวมรวมส่งไปข้างบนกว่า ข้างบนกว่าที่
รวมรวมกันไปแล้วส่งไปข้างบนกว่าอีกทีหนึ่ง ก็ ก็รายได้
ส่งกันเป็นทอดทอดอย่างนี้ เอาแล้วจะแก้กันจริงจังยังไงล่ะ
ถ้าแก้กันเป็นครั้งครั้งคราวคราวรูปหน้าปลาจมูกรู้กันอยู่นะ ว่าเงินที่ ค่าเสื้อ ค่าสวยรายเดือนส่งกันไปถึงไหนยังไง
ใครเก็บมาส่งกันไปถึงไหนยังไงก็รู้กันอยู่ เรื่องทั้งหมดจึงบอกว่า ถ้าจะแก้ให้จริง
ต้องจริงใจในการแก้ปัญหา ลดละเลิก ผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เสีย
ชาวบ้านเขาจะได้จ่ายค่า มอเตอร์ไซค์น้อยลงหน่อย ทุกวันนี้แพงครับ ฝนตกฟ้าร้องดึกหน่อยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
เข้าไปในหมู่บ้าน ที่เคยสิบบาทยี่สิบบาทดึกหน่อยฝนตกหน่อยโอ้โห เพิ่มขึ้นมารู้ตั้งกี่เท่าตัว
ไม่รู้ตั้งกี่เท่าตัว แก้ปัญหาเสียให้จบเถอะครับ นี่ผมก็ได้ยินเมื่อกี้ว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สั่งการไปอีกแล้ว สั่งการไปอีกแล้วว่า ให้แก้ปัญหา
ให้ดำเนินแก้ปัญหาให้เด็ดขาด คอยดูครับ ว่าหลังจากวันนี้ปัญหาเรื่อง วินมอเตอร์ไซค์
จะเด็ดขาดมากน้อยแค่ไหนแต่บอกเลยว่า ถ้าแก้ไม่ได้เรื่องผลประโยชน์
แล้วยังไปรับสวยเขา เวรกรรมมันก็ตกมาอยู่กับชาวบ้าน
เพราะว่าต้องจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์แพงขึ้น ใครไม่นั่งมอเตอร์ไซค์วินไม่รู้หรอกครับ
ว่าเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์วินเนี่ยมันแพงแค่ไหนบางทีแพงกว่าแท็กซี่อีกนะครับ
มันเป็นไปได้ยังไงครับลงทุนก็น้อยกว่าค่าน้ำมันก็น้อยกว่า
ค่าผ่อนรถก็น้อยกว่าอ๋อมันแพงเพราะว่าต้องกันส่วนหนึ่งไว้ส่งสวยตำรวจ
อายเขานะครับและนี่คือขีดเส้นใต้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
มันกลายเป็นวัฒจักรสวยที่ไม่มีวันจบวันสิ้นเลยนะอาจารย์นะ
นั่นแหละ นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยมันมีข้อมูลออกมาเพราะว่าผมเคยไปคุยกับวิน
แล้วเขาก็บอกข้อมูลออกมาบอกว่าเดือนหนึ่งนะคุณ
เขาจะได้รายได้ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน บาท แต่สิ่งที่ต้องจ่ายเนี่ย
ต้องจ่ายเป็นค่าหยุมหยิมค่าจอดไม่ถูกที่บ้าง
ค่ากลับรถไม่ถูกที่บนทางเท้าเลยจ่ายให้เจ้าหน้าที่คุณ
ก็จ่ายเหมาไปเลยเดือนละ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าเสื้อวินในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
ถ้าเป็นวินใหญ่วินดีนะบางทีค่าเสื้อวินห้า

บอกข้อมูลมาแบบนี้คุณน่าตกใจไหมล่ะ
ตกใจสิคะแต่เอาจริงนะคืออันนั้นส่วนของวินใช่ไหม
แต่ว่าเราเองในฐานะที่เป็นผู้โดยสาร
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เราจะเรียกวินมอเตอร์ไซค์แต่ละทีเนี่ย
อันไหนวินเถื่อนอันไหนวินถูกต้อง
แต่ต่อไปคุณผู้ชมเราผู้โดยสารจะรู้ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าทางกรมการขนส่งทางบกเขาเตรียมแล้ว
แล้วเวลาที่จะแบบไปไหนปุ๊บสแกนก่อน
พี่ขอสแกนก่อนนะเดี๋ยวค่อยขึ้น

หลังจากนั้นจะตามด้วยแท็กซี่ต่อไป

ทางด้านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
อย่างนางจันทิราบุรุษพัฒน์

กลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างผิดกฎหมาย

รวมถึงปัญหาอื่นที่เกี่ยวกับวินรถจักรยานยนต์

ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ

ให้กับประชาชนผู้ที่ใช้บริการอย่างเรา

หมายเลขอะไรทะเบียนรถอะไร

ก็คือถ้าพี่วินไปขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก

แต่ทีนี้ก็จะถือว่าเป็นการเปิดเผยให้กับ

ผู้โดยสารสามารถที่จะรับทราบข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วย
ผ่าน คิว อาร์โค้ดเนี่ยนะฮะ ครับ แต่ทีนี้ก็ต้องกระตุ้นนะ ให้วินเนี่ยไปลงทะเบียน
สแกนแล้วแล้วเราตรวจสอบข้อมูลมันไม่ตรง

โทรมาได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าแปดสี่ กรมการขนส่งทางบก
เขาบอกว่าจะเข้าไปตรวจสอบจะเข้าไปติดตามตัวผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษ
เช่นถ้าเราสแกนไปไม่มีข้อมูลขึ้น
หรือหรือ สแกนไปแล้วปั๊บอ้าวมันบอกว่าทะเบียนรถนี้ครับ
ทำไมดูทะเบียนรถของพี่มันไม่เห็นตรงกันกับเสื้อวินเลยล่ะ
ไม่เห็นตรงกับชื่อพี่เลยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเถื่อนนะ
ใช่แล้วก็ในอนาคตจะเอาระบบนี้เลย
แล้วก็ไปใช้กับแท็กซี่สาธารณะติดตั้งภายในรถ

คือตอนนี้ในกรุงเทพมหานครมีวินอยู่ประมาณที่ลงทะเบียนถูกต้องนะคะ

แต่ถ้าเกิดรวมทั่วประเทศแล้วเนี่ยมีวินอยู่ประมาณ สองแสน เกือบ สองแสน ราย
ก็อยากให้ทุกหน่วยงานช่วยกันแก้ไขปัญหา
เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าของกรมการขนส่งทางบกโดยตรงหรือเปล่า
กรุงเทพมหานครตำรวจนครบาน
หรือว่าจะเป็นคณะอนุกรรมการในการจัดระเบียบเรื่องของวินรถจักรยานยนต์

รวมถึงหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับ